คะไปดูบ้านหลังนี้หน่อยค่ะจะอยู่เองก็อยู่ไม่ไหว เพราะว่าแมลงบุกแล้วเป็นแมลงปีกแข็งบุกมาเยอะมากจนตอนนี้เชิญเลยจ้ะอยากอยู่อยู่เลยจ้ะ ยกบ้านให้แมลงอยู่เลยนะคะ อะเดี๋ยวไปดูเรื่องนี้กันหน่อยมองข้างนอกก็เอ๊ะก็ดูเป็นบ้านคนอยู่ปกติแต่ว่าดูสิ ตอนซูมไปแล้วเห็นไหมเนี่ย โอ้โครับอาครับ เอาเหรอฮะอ้าว นี่ฮะห มันยั้วเยี้ยเลยค่ะมันใช่แล้วมันมา มันเป็นแมลงน่ารำคาญจริงนะ
อยู่ที่บ้านของในแอ้ภูมินาอายุ หกสิบสอง ปีค่ะ อยู่ที่ตำบลศรีมหาโพธิ์ที่ปราจีนบุรี
มาแบบไม่รู้ว่ากี่ล้านตัวเนี่ยคุณผู้ชม
ข้างบนบ้านพื้นบ้านนี่ทำไมมันเยอะแบบนี้อะคะ

ทุกปีพอจะเข้าฤดูฝน
แมลงปีกแข็งพวกนี้จะบินมาอาศัยอยู่ที่บ้านตลอดเลย
แล้วมาอยู่ไม่ได้อยู่วันสองวันนะจ๊ะ
อยู่นานเป็นเดือนเลยค่ะเป็นแบบนี้มาเป็นสิบปีแล้วเจ้าของบ้านยกทงขาว
แล้วค่ะตอนนี้ทิ้งบ้านนี้ละไปปลูกบ้านหลังใหม่พื้นที่ใกล้ๆกันนี่แหละ เราก็อยากรู้ไงเอ๊ะไปปลูกหลังใหม่แล้วมีแมลงปีกแข็งตามไปไหม
ก็ยังมีนะแต่ไม่เยอะเท่าหลังเก่าค่ะ
ทีนี้พอข่าวนำเสนอออกไปเนี่ย
เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบล
เขาก็มีการเอาน้ำยามาฉีดพ่นแมลง
จนมันตายแล้วก็ตกลงไปที่ใต้ถุนบ้าน
ซึ่งตัวเจ้าของบ้านเนี่ยนะคะก็บอกว่า
เดี๋ยวจะไปถามลูกก่อนว่าจะรื้อบ้านนี้แล้วก็สร้างใหม่ไหม
ถ้าเกิดว่ารื้อต้องใช้ตังค์เยอะ

ยกบ้านให้แมลงพวกนี้อยู่ไปก่อนหลังนึง
ถ้าสร้างบ้านใหม่แล้วไม่รู้ว่าจะตามไปหรือเปล่า
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเปิดไฟบ้านอีกหลังที่อยู่เนี่ยนะ
แมลงก็จะตามไปแต่ไปไม่เยอะมาก
เลยกลายเป็นว่าบ้านหลังใหม่เนี่ยเขาก็ต้องปิดไฟ
อยู่กันแบบมืดเพื่อไม่ให้แมลงตามไปค่ะ
ซึ่งมันก็มาทุกปีไม่รู้จะทำยังไง
เลยอยากให้คนที่เกี่ยวข้องมาแนะนำหน่อย

ถ้าเกิดว่ารื้อบ้านแล้วปลูกใหม่แมลงจะตามอยู่ไหม
แต่ที่แน่รู้เลยว่าถ้ารื้อบ้านแล้วปลูกใหม่

ไปดูชาวบ้านที่นครราชศรีมาออกหาแมงเหมือนกัน

เพราะว่าชาวบ้านบอกว่าโอ้โหช่วงนี้เราก็ต้องประหยัดนะฮะ
มีอะไรที่เอามากินได้โดยเฉพาะอาหารพื้นบ้าน

และช่วงหน้าแรงแมงอีนูนมันจะเยอะ
ก็เลยออกจับแมงอีนูนกันนะครับ
นี่แหละครับชาวบ้านก็ออกเข้าไป
ออกจากบ้านนะเข้าไปหาแมงอีนูน
ไปขุดแป๊บเดียวก็เจอแมงอีนูนแล้วนะครับ
โดยพี่อุทัยกระยอมชาวบ้านบ้านหัวนาคำ
ตำบลหนองตาดใหญ่อำเภอศรีดาจังหวัดนครราชศรีมา
พาทีมข่าวลงไปขุดด้วยเลยนะฮะ
บอกว่าอยากกินไหมล่ะแมงอีนูนเดี๋ยวจะหามาทอดให้กินนะครับ
ก็เลยลงพื้นที่ป่าท้ายหมู่บ้าน
ซึ่งแมงอีนูนจะขุดรูอยู่ในดิน
ใต้ต้นไม้ขนาดเล็กลึกราวยี่สิบเซนติเมตร

ชาวบ้านบอกว่าในหนึ่งรูจะมีแมงอีนูนอยู่๓๖ตัว
ช่วงหน้าแรงแบบนี้แหละชาวบ้านก็จะออกหาแมงอีนูนกัน
เอาไปประกอบอาหารเอาไปคั่วกับซอส
หรือทำเป็นแมงอีนูนทอดกรอบ

เขาบอกโอ้รสชาติมันมันกรุบกรอบอร่อย
หรือจะนำไปตำกับน้ำพริก
ทำเป็นเมนูป่นแมงอีนูนก็อร้อยนี่
แล้วก็เอาตัวมันมาทอดกรอบหรือเอาไปทำน้ำพริก

ใส่ลงไปในน้ำมันร้อนแบบนี้เลยนะครับ
แต่ถ้าไปขุดหาได้เยอะ
ก็จะเอาไปขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าแมลงทอด

ราคาขายก็ถ้วยละ ยี่สิบ บาทถึง ห้าสิบ บาท
แมงอีนูนจะออกมาวางไข่เฉพาะช่วงหน้าแรงเท่านั้น

จึงเป็นจังหวะดีโอกาสดีเวลาดีนะฮะ
ที่จะไปหาอาหารจากแหล่งธรรมชาติ
ยกนิ้วให้โอ้อร่อยเหลือเกินนี่
แต่ว่าชวนเพื่อนมากินเยอะแบบนี้